สำหรับใครที่อยากจะหาอะไรทานคลายร้อน
ผลไม้คลายร้อนพวกคุณนึกถึงอะไรกันบ้าง
ผลไม้คลายร้อนเหรอ เออ สับปะรด ได้นะแตงโม

เอาไปรังสรรค์แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่น้องใบตองบอกมาคือ
แตงโมเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โห
พ่อค้าแม่ค้าที่ปลูกแตงโมเนี่ยยิ้มรับทรัพย์กันเพราะว่าขายดิบขายดี
ไปบุกกันถึงสวนกันเลยดีกว่าจ้า โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวนำ
หอม โอจังมานูนอองตองแท่โอคือเป็นตะมันยกร่องแท่นนอ ปาดเด้อจ้า
บักแตงโมบักแตงโมเยอะจังเลย

แน่นอนนี่ไม่ใช่แตงโมที่สวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ

อยู่ที่อำเภอภูกามยาวจังหวัดพยาวเจ้า

พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขายดิบขายดีคึกคักกันมาก
เพราะว่ามีคนที่เขามารับซื้อแตงโมกันถึงสวน
แน่นอนล่ะค่ะแตงโมเนี่ยก็เป็นพืชที่เกิดในช่วงหน้าร้อนใช้น้ำน้อยนะ
แต่ว่าผลไม้เป็นผลไม้ที่แบบว่าให้น้ำดีให้ความรู้สึกแบบว่าทานแล้วสดชื่น
ก็เลยขายดิบขายดีมากในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้นะคะ
อย่างส่วนนี้ค่ะก็คือสวนที่ปลูกแตงโมพันกินนารีบนพื้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดไร่
ขออภัยพันกินนารีหนึ่งแปดแปดปลูกบนพื้นที่กว่าสิบสามไร่
เป็นของเกษตรกรนางสมยงรักไร่
พี่เขาบอกว่าตัวเองนี่นะปลูกแตงโมหลังจากทำนามาแล้วประมาณสิบกว่าปี
สร้างรายได้ให้กับตัวเองเนี่ยไม่น้อยเลยนะ
เรียกว่าขายดิบขายดีมาโดยตลอดคือบางปีเนี่ยนะก็ขายได้ราคาเจ็ดบาทแปดบาท
แต่ว่าปีนี้นะได้สิบบาทเลยค่ะ ขายดีขนาดนั้นถูกต้องเลยนะคะ โอ้โห
ทำให้ฤดูการนี้เนี่ยสร้างรายได้ไปกว่าสามแสนบาทเลยทีเดียว
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพฮิตฮอตในช่วงหน้าร้อนของเกษตรกรกันเลยนะคะ
เนี่ยพอไปซื้อกันที่สวนแบบนี้ก็หั่นกินสดชำเลยคุณ
ชอบมากแตงโมเนี่ยคือทานนะหลังจากที่ออกกำลังกายมา
เสียน้ำนะออกกำลังกายมาบาดไปเอาแตงโมที่แช่อยู่ในตู้เย็นมาทาน

บางทีเขาก็เอาไปแช่ฟีดนะให้เป็นไอติม

ใช่น้ำแตงโมปั่นมันชื่นใจแล้วหน้าร้อนแบบนี้นะแตงโมนี่เป็นผลไม้คลายร้อนได้ดีมาก ครับ
ไปลองทานกันดูนะทานเช้าก็ได้เป็นเมนูตอนเช้า